กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะฮะมาดูเหตุอุกอาจครับ
ดาบตำรวจปืนโหดคุณนะฮะบุกยิงอดีตภรรยา

แล้วก็ตอนเข้าไปยิงไปยิงคนอื่นด้วย
ซึ่งเป็นเพื่อนของอดีตภรรยาอีกสองคน
สองคนนั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถตามจับกลุ่มตัวดาบตำรวจปืนโหดรายนี้ได้
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นกรณีของการหึงหวงนะครับ

ที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ชื่อว่าร้านกินข้าวบ้านเพื่อนนะครับ
อยู่ในตัวอำเภอโนนสุวรรณถนนสายโนนสุวรรณเสริงสางนะครับ

คือนายจรรย์สุขวงกฎอายุ สี่สิบสาม ปี
ถูกยิงตามลำตัวแล้วก็ที่หน้าผากรวมเก้านัด
เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ในที่เกิดเหตุยังมีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งราย
ก็คือนางสมคิตอายุประมาณสี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นภรรยาของนายจรรย์
ถูกยิงตามร่างกายรวมหกนัด
ก็เสียชีวิตใกล้กันกับนายจรรย์สามีแล้วครับ
ส่วนอีกคนนึงที่เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บถูกยิง
ก็คือนางสาวนุจรินแก้วจตุรัส

เป็นพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลโนนสุวรรณ
คนนี้ถูกยิงบริเวณโหนกแก้มหนึ่งนัด

เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลโนนสุวรรณ

ที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือดาบตำรวจอาราม
สังชัยอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นผบหมู่ป้องกันและปราบปราม ช่วยราชการพนักงานวิทยุสภ.โนนสุวรรณซึ่งดาบตำรวจอารามนี้ก็เป็นอดีตสามีของ
พยาบาลวิชาชีพที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
แนวทางในการสอบสวนพยานคนหนึ่งก็
ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
พยานคนนี้ก็คือนางสาวสุวรรณี
นางสาวสุวรรณีก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเป็นลูกค้า
ที่มานั่งรับประทานอาหารภายในร้านกินข้าวกับเพื่อนนี่แหละครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเธอเป็นเพื่อนร่วมงานกับนางสาวนุจริน

และระหว่างที่กำลังนั่งรับประทานอาหารกันอยู่ในร้าน
ปรากฏว่าดาบตำรวจอาราม
ซึ่งตัวของนางสาวสุวรรณีก็รู้จักดี
เพราะว่าดาบตำรวจอารามเป็นอดีตสามี
ของนางสาวนุจรินผู้ได้รับบาดเจ็บ
ดาบตำรวจอารามเดินเข้ามาในร้าน

ชักอาวุธปืนออกมายิงกระหน่ำใส่คนในร้านเลยนะคุณ
นางสาวสุวรรณีที่เป็นพยานกับเพื่อนตอนนั้น

นางสาวสุวรรณีก็ตะโกนถามดาบตำรวจอาราม
ถามว่าทำแบบนี้ทำไม ยิงคนทำไม
ได้รับคำตอบจากดาบตำรวจอารามบอกว่า

ก่อนที่ดาบตำรวจอารามจะเอาปืนเหน็บหลัง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีออกไปนะครับ
ตำรวจได้ติดตามตัวดาบตำรวจอารามนะครับ
ก็พบว่าดาบตำรวจอารามก็หลบหนี
เก็บตัวอยู่ภายในบ้านพักกับลูกสาว

ทีนี้ตำรวจก็ต้องเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว

ก็คือผู้กำกับการสพนสวรรค์
ซึ่งถือว่าเป็นโนนสุวรรณฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง

จนกระทั่งดาบตำรวจอบรามเนี่ย
จึงยอมมอบตัวเกลี้ยกล่อมอยู่สองชั่วโมงนะคุณ
จากการสอบสวนทราบว่าดาบตำรวจอาราม

หย่าร้างกับนางสาวนุจรินผู้ได้รับบาดเจ็บ

เพราะว่ามีลูกอยู่ด้วยกันสองคน
ซึ่งดาบตำรวจอร่ามเพิ่งเดินทางกลับมาจากไป
ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยนะฮะ
เหตุชุมนุมที่พื้นที่กรุงเทพ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าดาบตำรวจอารามเนี่ย

ส่วนสองสามีภรรยาที่ถูกดาบตำรวจอารามยิงเสียชีวิตนะครับ

ได้หุ้นกันกับนางสาวนุจรินเปิดร้านอาหาร
ส่วนสาเหตุหรือปมอื่นก็จะต้องมีการสอบสวนอีกครั้ง
เพราะว่าขณะนี้ผู้ต้องหายังอยู่ในอาการเครียด
เบื้องต้นนะครับพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาครับ
ล่าสุดร้อยตำรวจเอกสมคิดชุ่มเสนารองสาววัดสอบสวนสพโนนสุวรรณ
ได้นำตัวดาบตำรวจอร่ามผู้ต้องหาออกจากห้องขัง

มีเพียงทนายความที่ร่วมฟังการสอบสวนเท่านั้น
เนื่องจากถือว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
และผู้ต้องหาเป็นถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับ
จากข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้ว
ข้อหาอื่นยังต้องรอการสอบสวน
แล้วก็ต้องตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะที่นางสาวนุจรินอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุ

แล้วก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนั้นนะครับ
ขณะนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำ

ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านเล็กที่ ห้าสิบสอง
บ้านน้อยอุบลที่ตำบลโนนสุวรรณ
ซึ่งเป็นบ้านของนายจรรย์แล้วก็นางสมคิต
สองสามีภรรยาที่ถูกยิงเสียชีวิต
ซึ่งญาติพี่น้องและชาวบ้านได้ช่วยกันกางเต็นท์
จัดเตรียมสถานที่เพื่อรอรับศพ
บรรยากาศแน่นอนครับเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
โดยเฉพาะนางภัยทูลสุขวงกฎอายุ หกสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นแม่ของนายจรรย์ผู้เสียชีวิต
บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะต้องสูญเสียทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้ายไปพร้อมกันนะครับ

ก็บอกว่าส่วนตัวแล้วไม่รู้นะว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร
ดาบตำรวจอบรามถึงมาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ
ก็อยากให้ตำรวจลงโทษตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
หากเป็นไปได้ก็อยากให้ตายตกไปตามกัน
อันนี้แม่ของนายจรรย์ผู้ตายก็สาบแช่งไว้
ก็บอกไว้แบบนี้นะครับแต่ก็เห็นใจ
เพราะอีกฝ่ายก็มีลูกเหมือนกัน
แต่ทีนี้แนวทางการสอบสวนก็ต้องดูว่าตำรวจสอบสวนถึงสาเหตุ
การที่ดาบตำรวจอารามมายิงถึงสามคนแบบนี้